อื่นเราไปติดตามบรรยากาศที่โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชกันก่อนนะคะ
ซึ่งก็เป็นอดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
ที่มารอการเคลื่อนย้ายเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

เพื่อจะทำพิธีเคลื่อนศพอย่างสมเกียจที่สุดค่ะ
เราจะไปติดตามรายละเอียดกับคุณพลอยสจิฤทธิสิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็กำลังอยู่ระหว่างการหารือกัน
ค่ะ เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายนะคะ ร่างอันไร้วิญญาณค่ะของจ่าเอกสมานกุนันนะคะ อายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นอดีตนักทำลายใต้น้ำ
โจมนอกราชการหรือหน่วยซิลที่ได้เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่

โดยร่างของจ่าเอกสมานนะคะก็ได้ถูกส่งตัวค่ะมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
ตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะก็อยู่ห่างจากที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ประมาณหกสิบกิโลเมตรนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะจากการสอบถามนะคะก็อยู่ในขั้นตอน
การพิจารณาว่าจะนำศพเคลื่อนย้ายอย่างไรให้สมเกียรติที่สุดค่ะ
ส่วนขั้นตอนการผ่าพิสูจน์ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว

เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้นะคะได้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะศพของจ่าเอกสมานนะคะจึงได้ถูกลำเลียงมาที่โรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในการประชุมนะคะก็ได้มีการประชุมกัน
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการประสานในการนำศพออกจากโรงพยาบาลค่ะ
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
โดยเบื้องต้นค่ะก็คาดว่าจะมีขั้นตอนในการเคลื่อนย้ายในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ซึ่งก็จะมีการจัดขบวนค่ะออกจากโรงพยาบาลอย่างสมเกียจนะคะ
แล้วก็เดินทางนะคะไปยังสนามบินแม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ไปยังฐานทัพเรือสัตหีบ
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของจ่าเอกสมานค่ะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบนะคะก็ทางเจ้าหน้าที่
ก็ได้ออกมาบอกกับทีมข่าวว่าไม่สามารถเข้าไปยังด้านในได้นะคะ
เนื่องจากว่าขอให้เจ้าหน้าที่นั้นนะคะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ได้มีการประชุมกันให้แล้วเสร็จก่อนค่ะ
ซึ่งจากการที่ทีมข่าวสังเกตบริเวณโดยรอบ
เราก็จะพบว่ามีฮอของเจ้าหน้าที่ค่ะคอยวิ่งตลอดเวลา
คือวิ่งมาจากถ้ำหลวงมาลงตลอดเวลา

จะมีผู้บังคับบัญชานะคะของจ่าเอกสมานนะคะ
มาให้ข้อมูลแล้วก็มาจะมีการพิจารณาในการเคลื่อนย้ายศพอย่างไรตอนนี้
ค่ะคุณพลอยสจีคะแล้วทางญาติญาติของจ่าเอกสมานล่ะ
มีการติดต่อจะมาที่จังหวัดเชียงรายบ้างไหมคะ
แต่อาจจะคงน่าจะไปรอรับศพที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ซึ่งทางฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ใกล้กว่า
ที่จะเดินมาที่จังหวัดเชียงรายเดินทางมาที่จังหวัดเชียงราย
ค่ะ ก็คือตอนนี้คนที่อยู่ที่โรงพยาบาล
ก็จะเป็นฝ่ายของเจ้าหน้าที่ที่กำลังหารือกันเหรอคะ?
หรือว่ามีใครเป็นบุคคลสำคัญที่มาร่วมหารือด้วยอีกไหมคะ
ค่ะตอนนี้ก็คือบุคคลที่หาลืออยู่ตอนนี้

แล้วก็มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชค่ะ
ซึ่งเขาก็กำลังรอทางผู้บังคับบัญชานะคะ
ที่เหมือนตอนนี้กำลังเดินทางมาจากถ้ำหลวงนะคะ
จากที่เราสังเกตว่ามีฮอค่ะมาบินมาอยู่เรื่อยค่ะ
อาจจะมาร่วมในการประชุมหารือ
เพื่อที่จะเตรียมเคลื่อนศพในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยค่ะ

แล้วทางด้านของผอโรงพยาบาลได้กำหนดการออกมาไหมคะ
ว่าจะแถลงเรื่องทั้งหมดประมาณกี่โมงคะ

ว่าจะมีการแถลงการเคลื่อนย้ายศพอย่างชัดเจนนะคะ
เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเองก็คงจะต้องรอความชัดเจน
จากทางกองทัพอากาศหรือว่าทางทหารหรือว่าผู้บังคับบัญชาค่ะ
ในการที่จะจัดเตรียมทั้งขบวนให้สมเกียรติ
เตรียมเครื่องบินรวมถึงจัดเตรียมสถานที่ต่างในการรองรับ
ทีนี้เรื่องของการเคลื่อนขบวนเนี่ยคาดว่าจะจุดเริ่มต้นจะอยู่ตั้งแต่จุดไหนเป็นต้นไป
พอจะทราบบ้างไหมคะรายละเอียด
เบื้องต้นนะคะคาดว่าน่าจะมีการจัดขบวนค่ะตั้งแต่ที่ โรงพยาบาลค่ายเมงราย มหาราชแห่งนี้เออ
แล้วก็ได้มีขบวนไปถึงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะคะขึ้นเครื่องบินของ สี่ร้อยสามสิบ ของทหารค่ะ
แล้วก็ไปยังที่ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะก็ที่นั่นเนี่ยน่าจะมีญาตินะคะมารอรับ
แล้วก็นำศพเนี่ยกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดอะค่ะต่อไป ค่ะ ค่ะ
คุณพลอยสจีคะแล้วบรรยากาศภายในโรงพยาบาลล่ะคะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เพราะว่าก่อนหน้านี้พอเราเจอทั้งสิบสามคนบรรยากาศดูเหมือนจะดีขึ้น
แล้วก็การเตรียมความพร้อมในการรับทั้งสิบสามคนดูว่าดูว่ามันดีขึ้น
แต่ว่าตอนนี้มีข่าวสลดขึ้นมา
ก็คือที่โรงพยาบาลที่เตรียมรับน้องทั้งสิบสามคน
ก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งอยู่ห่างกับโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชก็ประมาณ ไม่ถึงห้ากิโลเมตรนะคะ

แต่ว่าค่ะแต่ว่าบรรยากาศที่โรงพยาบาลเม็งรายมหาราชที่ที่เป็นสถานที่ที่ที่รอรับร่างเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างเดินกันขวักไขวไปมา
เพื่อที่จะเตรียมพิธีเตรียมที่จะเคลื่อนย้าย
ส่วน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
แล้วก็สื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรอกันอยู่ที่นี่
เพื่อที่จะรอที่จะดูการเคลื่อนย้ายศพไปที่สนามบินเชียงสนามบินแม่ฟ้าหลวงอะค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปก่อติดสถานการณ์ที่โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีการแถลงหรือว่าเริ่มจะมีการเคลื่อนขบวน
เราคงได้ติดตามบรรยากาศกันอีกนะคะ